ของดิฉันเมียพาคนไปฆ่าผัว คือต้องบอกก่อนว่าตัวละครหลักๆมีสามตัวนะคะ มีคนที่เป็นเมียใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนที่เป็นอดีตสามีหรือเป็นผัวเก่า แล้วก็มีผัวใหม่ สามคนแบบนี้ ทีนี้ฝ่ายตัวเมียกับฝ่ายคนที่เป็นอดีตสามีเนี่ยเขาคบกันมานานคือคบกันมาเป็นคูค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ่รักวัยมัธยมอะค่ะ รักกันมานานจนกระทั่งแต่งอืม
ของนายณัฐพงษ์พุ่มเปียหรือว่านายนัทอายุ ยี่สิบหก ปี สภาพคือนอนอยู่กลางห้อง มีบาดแผลถูกของมีคมที่ลำคอสองแผลค่ะ ใกล้ๆกันมีมีดปลายแหลมยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตรตกอยู่ด้วย
ก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นเพื่อนรุ่นน้องของนายณัฐพงศ์ค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีผู้ชายชื่อว่านายวีรพงศ์สถิตธรรมสารวัยสามสิบสองปี คนนี้มีฉายาว่ายุ่นบางแค
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงเคาะห้องเรียกให้เปิดประตูพอในนัทเปิดให้ปุ๊บ
นายวีรพงศ์สามีใหม่เนี่ยนะเข้ามาก็มีปากเสียงทะเลาะชกต่อยกันกับนายนัทพงศ์เลย
ตัวเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ถูกจี้คอไว้แล้วบอกอย่ายุ่ง
ส่วนนางอุมาพรผู้หญิงรออยู่นอกห้องสัก
พักหนึ่งค่ะนายวีรพงศ์เอามีดปลายแหลมเนี่ยแทงเข้าไปที่คอของนายนัทพงศ์
จนตายล้มแน่นิ่งกับพื้นตรงนั้นเลยหลังจากนั้นทั้งสามคน
คือในวีรพงศ์คนแทงนางอุมาพรภรรยาแล้วเพื่อนที่มาด้วยกัน
ก็วิ่งออกจากห้องหลบหนีไป กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
บันทึกตั้งแต่ตอนที่เข้ามาแล้วตอนที่ออกไปทั้งสามคนเนี่ย
ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันนี่ค่ะเข้ามาที่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง
ตอนตีสี่เห็นไหมเห็นชัดเจนเลย เดี๋ยวดูช่วงเวลานะ
แล้วก็จะได้เห็นว่าช่วงเวลาในการก่อเหตุนะแป๊บเดียวอะ
แค่นิดเดียวเองค่ะแล้วพออีกมุมหนึ่งเห็นจังหวะเป็นด้านหน้าตึก
ทั้งสามคนเดินขึ้นตึกมาโดยผู้หญิงอะค่ะนี่นี่เห็นไหม
อุมาพรสวมเสื้อแขนยาวเห็นไหมคะสีดำแล้วก็สวมแมสปิดบังใบหน้าด้วย
หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยนายวีรพงศ์แล้วก็เพื่อนชายอีกคนนึง
ก็ตามมาทีหลังเดินเรียงกันไปสามคนขึ้นไปบนตึก
หลังจากนั้นดูเวลาที่ทั้งสามคนออกจากตึกมานะคะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้อีก จังหวะที่ทั้งสามคนเดินลงมาเนี่ยค่ะ
แล้วก็กลับมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ
นี่คือผ่านการฆ่าคนตายมาแล้วนะ เดินนิ่งๆชิวๆเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
แล้วเวลาที่บันทึกไว้ได้ในกล้องวงจรปิดคือตีสี่เก้านาทีค่ะ
ดังนั้นช่วงเวลาในการก่อเหตุคือสั้นมากนะเก้านาทีเองนะ
ใช่ค่ะแล้วสามคนก็ขี่ออกไปเหมือนตอนขี่มาเหมือนไม่มีอะไรเลย

คนที่แทงนะครับแล้วไอ้คนที่มันไม่ดีผมก็ถามว่าเกี่ยวไหม

หลังนั้นก็ หลังนั้นมันก็ออกไปครับ
ทีนี้ก็ไปพูดคุยกับน้าสาวของนายนัทผู้ตายนะคะชื่อนางสาวจุลาพรเล็กเลิศ
บอกว่าหลานเนี่ยคบหากับอุมาพรมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยมัธยมอยู่กินกันจนมีลูกด้วยกันด้วยนะสามคน
แล้วทีนี้เนี่ยก็เพิ่งมาเลิกกันได้สี่ห้าเดือนนี่แหละเพราะว่าผู้หญิงไปคบกับนายวีรพงศ์
แต่คือยังไปมาหาสู่กันอยู่ค่ะก่อนเกิดเหตุสักสองสามวันนะ
ทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องหนี้สินกับเงินที่ยืมมาตอนที่ยังไม่เลิกกัน
เธอก็เลยชวนให้อุมาพรภรรยาเก่าหลานชายมานอนห้องด้วย
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนางอุมาพรออกจากบ้านไปเธอถามว่าไปไหนก็ไม่ยอมตอบค่ะ
ฝ่ายแม่ของผู้ตายนางดวงใจเล็กเลิศนะคะก็บอกว่า
หลังจากที่เลิกกันไปแล้วอะนางอุมาพรก็มักจะมาขออาศัยด้วย
โดยอ้างบอกว่าถูกนายวีรพงศ์ผัวใหม่เนี่ยทุบตีตลอดเลยบางทีมีปัญหาเรื่องเงินก็มาขอยืมด้วยนะ
แล้วก็ยังไปมาหาสู่กันเวลามีปัญหากับคนใหม่ตลอดเลย
แม่เตือนลูกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าเลิกกันแล้วก็ปล่อยเขาไปอย่าไปยุ่งกับเขาอีก
แต่ตัวลูกชายรักกันมานานตัดใจไม่ได้ค่ะเขาก็รักมากเขาก็ช่วยเหลือดูแล
นี่คือหน้าตาของยุ่นบางแคร์หรือนายวีรพงศ์ผัวใหม่นะคะ
นั่นแหละแม่ก็บอกว่าไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้ขึ้น
นี่ก็น่าจะยังสงสารดีกว่าเพราะเขาถามว่าเขาเป็นคนที่สงสารเรื่องบางเรื่องจริงแล้ว
ผู้หญิงไปมีผู้ชายใหม่แต่ว่าจดทะเบียนไว้ยังไม่ได้หย่า
เราก็บอกลูกชายบอกว่ามันไปแล้วก็ปล่อยมันไปทีนี้ว่ามันก็คงจะรักกัน
ผู้หญิงมาทีไรก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนมา
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับทางนิติบุคคลน่ะนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปคุยกับนายบรรจงวรีฤทธิ์อายุหกสิบสาม
เป็นผู้จัดการนิติบุคคลที่ตึกเนี้ยเขาก็บอกว่ารู้จักในนัทผู้ตายกับภรรยามาหลายปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เขาก็อยู่ด้วยกันที่ห้องเกิดเหตุนี่แหละ
มีลูกชายอายุเก้าขวบคนนึงแล้วก็มีลูกฝาแฝดเป็นผู้ชายอายุสองขวบอีกคู่หนึ่ง
ช่วงหลังพอทั้งคู่เลิกรากันไปตัวฝ่ายหญิงก็ไปมีสามีใหม่
แล้วก็เข้ามาทะเลาะกับในนัทสามีเก่าบ่อยมากนะคะ
ห้องของในนัทสามีเก่าห้องของผู้ตายเนี่ยค่ะ
พอเลิกกับภรรยาไปตัวคนที่เขาดูแลตึกเขาบอกว่ามีวัยรุ่นมามั่วสุมในห้องเยอะ
เสียงดังบ่อยตำรวจเคยมาตรวจสอบแล้วเพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
เกี่ยวกับยาเสพติดด้วยแต่คนที่ดูแลตึกเขาบอกว่า
ในนัทผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยดีนะคะยิ้มแย้มทักทายยกมือไหว้ตลอดเลย ก็ได้ยินเสียงเอะ
แล้วก็มีการด่าทออะไรกันก็ตึงตังตึงตัง แล้วก็ วิ่งลงไปก็วิ่ง ลงไปแล้วก็มีคนมาตรวจสอบดูเขา คุณนัทน้องนัทนี่ก็ถูกทำร้ายร่างกายจมนอนจมกองเลือดอยู่ตำรวจก็จะ
มาหาข้อมูลกับผมบ่อย มาห้องนี้ชื่อใครชื่ออะไรชื่อยังไงเขาอยู่กับใคร ตำรวจก็มาบ่อย
ครับก็มาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นตำรวจเขาบอกแบบนั้นครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ
คือเราอยากจะหาสาเหตุแหละว่าจริงแล้วมันเป็นเรื่อง
ที่แบบทำให้สามีใหม่สามีเก่าทะเลาะกันแล้วก็ถึง
ฆ่ากันตายเนี่ยนะคนนี้ค่ะนายชารีฟอายุสิบเก้านะคะ
อะค่ะเคยมาขับวินที่เดียวกันกับเขาเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นในนัทยังคบหากับนางอุมาพรนะคะยังคบหากันตามปกติ
ยังไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกันมารู้ทีหลังว่าเขาเลิกกันไป
แล้วก็มีสามีใหม่ที่ชื่อว่านายเวียรพงศ์ คือนายชารีฟเนี่ย
เล่าให้ฟังว่านายวีรพงศ์สามีใหม่กับในนัทสามีเก่า
เขาเป็นเพื่อนกัน เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน อืม
แล้วก็มาทะเลาะกันเพราะผู้หญิงคนนี้นี่คือชนวนเหตุของปัญหาทั้งหมด
คือตัวผู้หญิงคนนี้อันนี้เป็นข้อมูลจากคนใกล้ชิดอะนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเห็นทั้งคู่อะ
สามีใหม่สามีเก่าเหมือนกับท้าทายกันด้วยผ่านทางเฟซบุ๊ก
ทีมข่าวของเราก็เลยไปส่องเฟซบุ๊กดูหน่อยว่าเออเขาท้าทายอะไรกันผ่านเฟซบุ๊ก
ไปดูเฟซบุ๊กของนายเวียรพงศ์คนก่อเหตุนะคะ
เขาโพสต์ข้อความลักษณะของการทวงเงิน
ทีนี้ก็เลยต้องขยายผลเพิ่มว่าไอ้ทวงเงินเนี่ยมันทวงเงินอะไร
เป็นเงินเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรด้วยหรือเปล่า
ผู้หญิงน่าจะไปไปไอ้นี่ไป
ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็พยายามติดต่อไปที่พ่อของนายวีรพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
บอกแค่ว่าลูกออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ตามลำพังหลายสิบปีแล้ว
แม่ก็เสียไปนานแล้วคือจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อบอกว่า เขาเป็นเด็กเกเร
ครอบครัวพยายามสั่งสอนพยายามเตือนตลอดแล้วแต่มันไม่ไหวจริงสุดท้ายตัดขาดกันเลยค่ะ
ที่ออกไปใช้ชีวิตอยู่เองก็เพราะว่าครอบครัวตัดขาด
กลางปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายติดต่อมาก็เราก็รู้ว่ามีอะไร
ปรากฏว่าเพิ่งออกจากคุกเพราะว่าโดนจับคดียาเสพติด
เรื่องราวที่เกิดขึ้นพ่อบอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน
พันธุ์ตำรวจเอกศิรพบอนุสิริผู้กำกับสพบังบัวทองก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บพยานหลักฐาน
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน

อยู่ระหว่างขออนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุและพวก
ฐานร่วมกันพยายามฆ่าค่ะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องหึงหวงฝ่ายหญิง
ระหว่างสามีเก่าสามีใหม่แล้วก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องอื่นด้วย
ก็เดี๋ยวจะพยายามจับทั้งสามคนมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะ